อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของคนรักสุนัข
เจ้าลอยนะคะชิบาอินุตอนนี้มีการตรวจสอบ
ตอนนี้แผลที่ขาของลอย

แต่ตรวจสอบชัดว่าเป็นรอยจากการถูกฟันค่ะ
เมื่อวานนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ

คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ
สัตวแพทย์ก็ได้ร่วมแถลงข่าวผลการรักษาเจ้าลอย
สุนัขพันธ์ชิบะอินุเพศผู้อายุ เจ็ด ปี
ที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
โดยนายสัตวแพทย์จงรักวัชรินรัตน์นะคะรักษาราชการแทนอธิการบดีสัตวแพทยศาสตร์
ก็ได้เปิดเผยถึงช่วงวิกฤตในการรักษาค่ะ
บอกว่าระยะแรกเนี่ยบาดแผลที่หน้าอกของสุนัข
มีลักษณะเป็นโพรงขนาดใหญ่ สิบหก เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร
เป็นแผลที่ไม่สามารถเย็บปิดได้แล้วก็ติดเชื้อรุนแรง
มีหนองแล้วก็เนื้อตายจำนวนมากนะคะ
ต้องให้ยาปฏิชีวนะอย่างต่อเนื่อง
ต่อมาเนี่ยสุนัขมีอาการซึมเศร้าจากการเสียเลือดเพิ่ม
เนื่องจากอกซ้ายมีการลอกหลุดด้วย

สัตวแพทย์จึงใช้วิธีรักษาด้วยเลเซอร์

ส่งผลให้ขนาดของแผลลดลงไปร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ปัจจุบันเจ้าลอยสามารถกินอาหารแล้วก็เลียน้ำได้เอง
ขับถ่ายปกติสามารถลุกยืนแล้วก็เดินเองได้ดีด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามต้องขอบคุณน้ำใจของเจ้าของสุนัข หกสิบหก รายนะคะ
ที่ก็มาช่วยกันบริจาคเลือดให้เจ้าลอย
นับว่าเป็นกรณีการรักษาที่มีผู้แจ้งความประสงค์ที่จะมาช่วยมากที่สุดเลยค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คัมภีร์พัฒนธนังนะคะ
เปิดเผยผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งสรุปได้ว่าอาการแผลของสุนัขเกิดจากการทุบตี แล้วก็ใช้ของมีคมฟัน
ไม่ใช่แผลที่เกิดจากสุนัขกัดกันอย่างเป็นที่หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานกันนะคะ
ส่วนกรณีที่นำชิ้นส่วนกล้ามเนื้อบริเวณแผลมาทำการพิสูจน์ทางจุลพยาธิวิทยานะคะ

แสดงว่าบาดแผลได้เกิดขึ้นจากขาได้ขาดออกจากร่างกายไม่เกิน หก ชั่วโมง
พบการหักของกระดูกท่อนขาหน้าแล้วก็การหลุดของข้อศอกค่ะ
ซึ่งรูปแบบการหักเกิดจากการกระชากหรือถูกตี
ทั้งนี้นะคะโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็ถือเป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์ที่พร้อมด้วยเทคโนโลยี
แล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย
รวมถึงเป็นศูนย์นิติวิทยาศาสตร์สำหรับการหาชิ้นส่วน
แล้วก็สืบคดีเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะคะ
สรุปตรวจสอบชัดเป็นฝีมือมนุษย์นะคะสำหรับเจ้าลอย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจต่อไปแล้วล่ะว่าเป็นฝีมือของใครนะครับ
เพราะว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วจับภาพไม่ได้เลย นะคะ
ติดตามประเด็นนี้ต่อไปแต่ว่าแอบบอกนิดนึง
โรงพยาบาลไหนเชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษ
และที่สำคัญเขาบอกว่าจากกรณีของเจ้าลอยเนี่ย
เขาได้นำเข้าคล้ายเครื่องตรวจเลือดของสุนัขมาโดยเฉพาะ
แล้วก็กำลังนำเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อที่จะคล้ายๆ

เลือดปกติเลือดสุนัขเราไม่รู้ว่าเลือดหมาเราเนี่ยเป็น คือ

ถ้าสมมุติว่าสุนัขเราป่วยเป็นโรคนี้หรือว่ามีอาการแบบนี้

หรือให้เลือดตัวไหนให้เลือดสุนัขเราได้

เป็นแอปพลิเคชันอยู่ตอนนี้เปิดมาได้ สอง เดือน ค่ะ

ใช่ค่ะ ลองดูก็เป็นแบบกำลังสตาร์ทกันอยู่นะคะ ค่ะ